เรื่องราวอาถรรพ์มากถึงขั้นว่าต้องยอมสละที่พื้นที่ของตัวเองให้เพื่อทำถนน
เพราะว่าไม่สามารถทำถนนตัดผ่านต้นที่ว่ามีความเชื่อความอาถรรพ์ได้ครับ
ชาวบ้านเขามาเขามาเขาผ่านมาเขามาขอแล้วเขาก็สำเร็จเขาชื่อแม่มะลิ เขาบอกเขาไม่กล้าทำมาตัดมาหลายหนแล้วทำไม่ได้ โอ้ งงอะดิ ตั้งตระหง่านกลางถนนเนี่ยเฮ้ย เออ อะไรยังไงคะ คุณ
ต้นไม้ แล้วคือถนนก็ต้องแหวก เหมือนเป็นเกาะกลางใช่ ต้องแหวกทางให้ อารมณ์ อารมณ์นั้นเลย นี่คือต้นมะอาจที่มีอายุนับร้อยปี โอ้เป็นสวน สวนเลนนะนะ โอ้โห
ตั้งตรงานอยู่กลางถนนที่มีผู้คนใช้สัญจรผ่านไปผ่านมา
ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยยางงามหมู่ห้าตะบนสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ใช่ฮะต้นมหาดฮะ
โอ้โหเรียกได้ว่าต้องแหวกทางให้อะ ค่ะ

คือต้องจอดแล้วให้อีกคันผ่านไปก่อน

มาอัดไปได้แล้ว ไม่อัด
ไปได้จริงแต่จริงเขาเรียกว่าต้นมหาด
ขอบคุณน้องใบตองที่ให้ความรู้กับเราด้วย

มันอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้จริง

โอ้โหมีชุดไทยอีก
เป็นราว และที่สำคัญผ้าสาม

เอาไปถามคนแถวนั้นคุณสุพร
ชุดชะลามาศชาวบ้านแถวนั้นนะ
บอกว่าเธอกับครอบครัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่บริเวณนี้นั่นแหละครับ

มีอยู่ก่อนที่เธอจะมาอยู่อยู่แล้ว
และคาดว่ามีอายุร่วมร้อยปี

เพราะมีชาวบ้านพบเห็นหญิงสาวโฉมงาม
ใส่ชุดไทยเดินอยู่ที่บริเวณต้นไม้
ทำให้ผู้คนนำของมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันเยอะ

ก็เลยเชื่อแล้วนี่นับวันยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
โอ้โห แล้วแถมตั้งชื่อให้ด้วยนะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเจ้าแม่มะลิ
เป็นสารเจ้าแม่มะลิไปเลย
แล้วสาเหตุที่ต้นไม้ยังตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้เพราะอะไร
เขาบอกว่าไม่มีหน่วยงานไหนกล้าเลย

เพราะเกรงกลัวอาถรรพ์จากสิ่งลี้ลับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็แบบว่าให้ความอนุเคราะห์เนาะ
ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐ
ก็คือแบ่งปันพื้นที่บางส่วน
ในการขยายเลนถนนไง
จะตัดถนนผ่านมันไปไม่ได้
เออทำไงก็ต้องแบ่งปันพื้นที่ส่วนตัว

ใช่ไอ้ตรงที่ต้องเบี่ยงจากต้นไม้ไปเห็นไหม

แบ่งปันให้ ไม่ทำกำแพงกั้น
เพื่อที่จะได้รถอย่างน้อยมันมันเบี่ยงออกได้ส่วนมอไซค์ก็สามารถพอจะสวนกันได้
แต่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเอาเป็นไปได้ก็

เขาจะได้แบบว่าพร้อมที่จะคืนพื้นที่ให้
แล้วสร้างเป็นถนนที่มันสามารถสวนสองเลนได้

โอ้โหรถสวนมันก็จะมีผักผลไม้เต็มไปหมดเลย